เรื่องของโควิดสิบเก้าเดี๋ยวเราตามให้ต่อแน่นอน

วันนี้มีเรื่องของฝากร้านฝากร้านกับไทยรัฐทีวีสู้โควิดด้วย
จะฝากกันยังไงเดี๋ยวรอติดตามนะครับ

ถ้าทุกผู้ชมยังจำได้เรื่องของเสียสุชาติ

เสียสุชาติหายไปสิบวัน
ก่อนจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเนี่ย
บอกกับที่บ้านบอกว่าจะไปทวงเงินจากเพื่อนรุ่นน้อง
เพื่อนรุ่นน้องเนี่ยยืมไปสามแสนบาท

เจอทั้งศพเจอทั้งรถ
เอาจุดที่เจอรถก่อนนะฮะเดี๋ยวจะไล่ไปเจอศพ
ตรงนี้ครับเป็นสวนปามแห่งหนึ่งในพื้นที่

เจอร่องรอยว่ามันมีหลุมกลบใหม่ใหม่
การจะเอารถทั้งคันไปฝังดินเอาไว้ได้เนี่ย

มันไม่ใช่ ดูสิแล้วเจอรถทั้งคันแบบนี้นะคะ

สภาพหลุมใหม่ใหม่

มันมีเสียงเหมือนตัวถังเหมือนเหล็ก

แล้วต้องใช้เวลาเท่าไหร่กว่าจะขุดได้หลุมขนาดนี้

นี่ตอนแรกนี่เอามันมีพวกใบปามเก่าเนี่ยปิดกลบเอาไว้
ลึกเลยนะคะ นี่ เห็นไหม แล้วมันลักษณะเฮ้ยข้างล่างมันเหล็ก

ตามร่องรอยที่ไปสืบสวนแกะรอยได้มาว่า

เสร็จแล้วก็เลยเอาแบ็คโฮลมาขุดดิน

สักพักนึงเนี่ยไล่ไปแล้วไปเจอจุดที่ฝังศพด้วยนะ
คนร้ายที่ทำร้ายเสียสุชาติเนี่ยจนเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ทั้งฝังรถทั้งฝังศพ

ชุดสืบสวนนะฮะตำรวจของจังหวัดกระบี่ด้วย
วันนี้มาตรวจสอบหลุมต้องสงสัยตรงนี้นะครับ

ในพื้นที่บ้านหนองแบกหมู่หนึ่งตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกะบี่
เพื่อตามหาร่องรอยของนายสุชาติขาวล้วนอายุห้าสิบสามปี
หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยพร้อมกับรถยนต์โตโยต้าโคโรนาสีขาวของตัวเอง
หมายเลขทะเบียนกไก่นหนูหกห้าห้าสองกระบี่
หายตั้งแต่สามพฤษภาคม หรือเมื่อสิบวันก่อนนะครับ
ตอนนั้นก็สันนิษฐานว่าอาจจะถูกฆาตกรรมแล้วก็อำพลางคดี
ด้วยการเอาศพเนี่ยไปซ่อนเอาไว้

ด้านบนของหลุมขนาดใหญ่หลุมนี้เนี่ยมีพวก ใบปาล์ม วางทับเอาไว้
มีร่องรอยคล้ายถูกไฟไหม้ด้วย
คาดว่าคนร้ายคงใช้รถแบ็คโฮเนี่ยขุดหลุมลึก
แล้วก็ จะขับรถหรือว่าเข็นรถก็แล้วแต่เนี่ย
ทิ้งลงไปในหลุม จุดไฟเผารถด้วย แล้วก็เอาดินเนี่ยมากลบเอาไว้เพื่อปิดหลุมอำพรางนะฮะ
เอาแบ็คโฮเนี่ยมาขุดนะฮะขุดไปได้หนึ่งเมตรก็ไปเจอแผ่นเหล็กคล้ายกับหลังคารถ
แล้วก็เจอรถของเสียสุชาตินะครับท่านผู้ชมครับ คือรถยนต์คันนี้นะครับ
สภาพถูกไฟไหม้ทั้งคัน
หลุมเนี่ยที่ฝังลึกลงไปเนี่ยคือสองเมตรกับห้าสิบเซนติเมตรนะฮะ ป้ายทะเบียนหมายเลขกไก่นหนูหกห้า ได้แล้ว
กระบี่เนี่ยตรงกับทะเบียนรถของนายสุชาติเลย นี่นะฮะ แต่ไม่มีศพ นายสุชาติอยู่ในรถนะครับ
นี่ก็เป็นหลักฐานสำคัญที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเอาเป็นว่าเจอรถเจอรถก่อนนะฮะนี่ฮะ แล้วก็เข้าไปดู
ด้านในเนี่ยไม่เจอเสียสุชาติ ไม่มีศพอยู่ด้านใน ตำรวจก็เลย ไปที่บ้านของผู้ต้องสงสัยนะครับ
ชื่อว่านายสุริยาหรือว่าบังฟิศนะเขาชื่อบังฟิศนะชื่อจริงนายสุริยาอายุสามสิบห้าปี
เป็นผู้ต้องสงสัยว่าจะทำร้ายเสียสุชาติแล้วก็ฆ่าอำพลางศพนะฮะ
เพราะว่าเสียสุชาติเนี่ยเขาจะไปทวงเงินจากบังฟิศนี่แหละ อายุสามสิบห้า
บ้านอยู่ที่พื้นที่บ้านหนองแบกนี่แหละในพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับ
บ้านหนองแบกหมู่หนึ่งตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
ตรงจุดเดียวกับใกล้กับสวนปามที่มีหลุมที่ขุดซ่อนรถตรงนี้
วันที่เสียสุชาติหายตัวไปบอกกับคนในครอบครัวว่าจะไปทวงเงินสามแสนจากบังฟิศ
บังฟิศยืมไป ไปตั้งแต่สามพฤษภาคมที่ผ่านมา
คนนี้คือบังฟิศนะฮะ บังฟิศนี่มีประวัติถูกจับหลายคดีนะครับ
ปล้นฆ่าพยายามฆ่าคดียาเสพติด
ปัจจุบันยังเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดกะบี่ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังจนไปเจอหลุมแล้วก็เจอรถของเสียสุชาติถูกฝังอยู่
ตรงนี้เป็นสวนปาล์มน้ำมันห่างจากบ้านบังฟิศแค่สองร้อยเมตร
ก็แน่นอนแล้วครับว่ามันไม่ใช่พื้นที่บ้านของบังฟิศนะ
มันเป็นสวนปามของคนอื่นก็ต้องไปถามเจ้าของสวนปาม
ว่าเอ๊ะมีรถมีหลุมขนาดนี้เนี่ยมาฝังในพื้นที่สวนปามของคุณเนี่ย
ตกลงมันยังไง นายชัยวัดเสริมเกียรติวัฒน์
เป็นกำนันตะบนสายไทยเจ้าของสวนปาล์มน้ำมันที่เจอรถของเสียสุชาตินะฮะ
กำนันชัยวัดบอกว่าผมไม่รู้เรื่องเลยนะ เรื่องที่เกิดขึ้นนี่ผมไม่รู้เรื่องเลย
เพราะไม่ได้เข้ามาในสวนปามเนี่ยเดือนนึงแล้วสวนปามของเขาเนี่ย
มีเส้นทางเป็นเส้นทางเปิดด้วยชาวบ้านสัญจรไปมาผ่านไปมาได้
แล้วชาวบ้านใช้เป็นถนนเข้าออกเพื่อไปหาปลาด้วย
ไม่รู้ไม่รู้ทีนี้ เพราะว่ามันแบบนี้ คือคือเป็นส่วนแบบ
หลังจากได้ข่าวว่าเจ้าหน้าที่เจอรถของเสียสุชาติแล้วนะครับ
นางอารักษ์ทัพไซอายุสามสิบหกปีลูกสาวของเสียสุชาติก็มากับญาติญาติ ค่ะ

มาดูรถแล้วก็ยืนยันว่าเป็นรถของพ่อที่ขับออกจากบ้านในวันที่หายตัวไปคือสามพฤษภาคม
ตอนนั้นก็เชื่อแล้วล่ะว่าพ่อคงจะไม่ปลอดภัยแล้วล่ะนะคนร้ายคงจุดไฟเผาขุดหลุมฝังไปแล้วแต่ว่ายังไม่เจอศพพ่อเท่านั้นเอง ถ้าดูถ้าดูจากสภาพรถแล้วหน่อยว่าคงแกก็คงจะไม่ปลอดภัยแล้วค่ะ ดูสภาพคนร้ายก่อเหตุนี่ ใช่ค่ะโหดร้ายมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเป็นคน
ที่ว่า รู้จักกันช่วยเหลือกันมาค่ะเพราะว่าคือเขามีปากเสียงกันจากมูลเหตุที่ว่า เพื่อนเพื่อนแกเล่าให้ฟังมาค่ะ อยากอยากฝากตำรวจให้ตามตามจับมาได้ให้ให้หมดทุกคนค่ะ ถ้ามันจะเป็นผมมาจากเรื่องยาเสพติดเราก็ยอมรับ ใช่

นี่คือรถของเสียสุชาติ ทีนี้เจอศพนะคะเจอศพ ครับ
ศพก็ถูกฝังดินเหมือนกันคือเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจในสวนยางพารา
นี่ค่ะในพื้นที่ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
คือห่างจากสวนปั๊มน้ำมันในตำบลสายไทยที่เจอรถของเสียสุชาติเจ็ดร้อยเมตร
เจ็ดร้อยเมตรเอง ห่างจากบ้านบังฟิศประมาณหนึ่งกิโลกว่า
ครับ เจ้าหน้าที่ก็ใช้รถแบ็คโฮนะคะ ขุดหลุมลึกลงไปเกือบสองเมตรค่ะ
และในหลุมเจอศพศพหนึ่ง ลักษณะก็คือถูกห่อด้วยพลาสติก
ผ้ายาง ศพเริ่มเน่าเปื่อยส่งกลิ่นคลุ้งไปทั่วเลยนะคะ
ในหลุมมีขวดน้ำกรดค่ายางขนาดหนึ่งลิตรยี่สิบสี่ขวดค่ะ
คุณผู้ชมนี่นะคะจุดที่พบศพ ขุดหลุมลงไปแล้วเจอแบบนี้ ครับ
ห่างจากจุดที่พบศพตรงนี้ห้าสิบเมตรค่ะ ไปเจอปลอกกระสุนปืน
เก้ามมตกอยู่สองปลอก มีขอนไม้ มีก้านทูบที่จุดแล้วด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องให้ญาติมาดูศพอะค่ะเพื่อที่จะยืนยันว่าศพนี้
ใช่เสียสุชาติหรือเปล่า ก็ให้ภรรยาของเสียสุชาติมาดูนะคะ
นางน้ำค้างสิงพิลาอายุสี่สิบสอง คุณผู้ชมคะ
พอภรรยามาดู ร้องไห้แล้วซุดลงไปกับพื้นเลย ครับ
คือภรรยาบอกว่าไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นศพสามีเธอ
นี่คือภรรยาค่ะ ร้องไห้แบบนี้ต้องประคองแล้วเนี่ย ซุดลงไปนั่ง
คือดมยาดมเลยนะคะคือภรรยาบอกว่าไม่อยากจะเชื่อ
ว่านี่คือสามีเธอถูกพบเป็นศพอยู่ในหลุมแบบนี้ค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลนะคะ

โอ้โหนี่ค่ะ ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่างั้นขออนุญาตให้ลูกสาวกับลูกชายของเสี่ยสุชาติเป็นผู้ยืนยันศพก็แล้วกัน
ว่าใช้ศพของพ่อหรือเปล่านะคะ นางอารักษ์ทับไซนายจักราวุธขาวล้วนนะคะ
ซึ่งลูกสาวกับลูกชายของเสียสุชาติยืนยันว่าศพนี้คือพ่อ นี่คือศพพ่อจริง
ลูกบอกว่าจำได้ค่ะ จำลักษณะโครงหน้าของพ่อได้ จำสัดส่วนของพ่อได้
และที่สำคัญคือเสื้อผ้าค่ะ เสื้อสีดำกางเกงสีแดง
มันคือชุดสุดท้ายที่พ่อใส่ก่อนหายตัวไป
จำได้และเลสข้อมือนี่ค่ะครับ

พ่อใส่ชุดนี้เลยชุดนี้เลย
แต่จุดที่พบศพอะค่ะมันมีน้ำกรดค่ายางด้วยนะคะ
มีอยู่ยี่สิบสี่ขวดอะ
ลูกก็เลยบอกว่าสงสัยคนร้ายเอาน้ำกรดฆ่ายางเนี่ยค่ะ

เพื่อให้ศพย่อยสลายเร็วขึ้น
แต่ถ้าดูจากจากแกดูแล้ว
บ้างคือดูไม่ออกแล้วค่ะตอนนี้
เปื่อยหมดแล้ว โดนทุกชนิด อาวุธอะไรที่
มันมีอยู่ในมือมันก็ใส่ไปหมด
จงใจว่าคือหาไม่เจออยู่แล้ว

ใช่นะ มันน่าจะโดนโกง
มีดของปลาด้วย สิ่งที่แกเป็นก็น่าจะเจ็บปวดมาก น่าจะทรมานมาก
รมานมาก ก่อนจะเสีย วันนั้นเรายังเห็นกัน แม่แม่เลย เนี่ยลงที่ เรามีอะไรอยากจะบอกกับพ่อ บอกพ่อไม่ต้องห่วงตำรวจเขาจับคนผิดมาลงโทษได้
คุณผู้ชมคะลูกสาวกับลูกชายเนี่ยนะคะบอกว่า
คือถ้าปมก่อเหตุมันเป็นเรื่องเงินจริงจริงเนี่ยนะครับ
คือพ่อเธออุตส่าห์กู้เงินมา

แล้วมันผิดตรงไหนถ้าพ่อจะไปทวงเงิน

คือตอนนี้ครอบครัวเดือดร้อนมากนะคะ
อยากให้ตำรวจเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เชื่อว่าบังฟิศไม่ได้ทำคนเดียว

ทีนี้ค่ะจากการสอบสวนของตำรวจ

ส่งข้อความแชทไปหาลูกสาว
ของเสียสุชาตินะคะนี่ค่ะ

ไปหานายสุริยาหรือบังฟิศ

แสนบาทคือขับรถไปหาที่บ้านบังฟิศเลย
คาดว่าทั้งคู่คงมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงนะคะ
เสียสุชาติโดนบังฟิศทำร้าย
และขังไว้ในห้องสองวัน

แล้วบังฟิศน่ะเอาตัวเสียสุชาติขึ้นรถเก๋ง

ในพื้นที่ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่แล้วเอาปืนยิงค่ะ

หลังเกิดเหตุบังฟิศขับรถเก่งของเสียสุชาติ
แล้วไปจ้างรถแบ็คโฮลขุดหลุม

ในพื้นที่ตำบลสายไทยอำเภอเมืองกระบี่
เขาบอกว่าเขาไปอ้างค่ะครับ
ว่าขุดหลุมให้หน่อยจะฝังวัวที่ตาย

ครับแต่ขับรถของของเสียสุชาติไปอะ
เข็นรถคือเข้าเกียร์ว่างนะคะ

คาดว่าเป็นแบบนี้คือตำรวจให้ข้อมูลนะคะ ครับ
ลึกสองเมตรกว่าคุณผู้ชม แล้วก็จุดไฟเผาในหลุมด้วยค่ะ
ครับ เขาบอกว่าป้องกันแสงไฟแล้วก็กลบเลยทีนี้
โอ้โห นี่ไม่รวมกับศพที่ไปฝังอีกหลุมหนึ่งนะฮะ
มีคนที่ใช้เฟซบุ๊ก แจ้งมายังลูกสาวของเสียสุชาติ
จากการตรวจสอบไทม์ไลน์ก่อนจะหายตัวไปนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็พบทั้งรถแล้วก็ศพที่ถูกฝังดินวันนี้เนี่ยครอบครัวของ
นายสุชาติให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่า
คมที่ผ่านมาเสีย
สุชาติเนี่ย ขับรถเก๋งสีขาวออกจากบ้าน
ขับไปพร้อมกับโฉนดที่ดินสองฉบับ บอกว่าจะไปยื่นกู้เงินที่ธนาคารนะฮะ จากนั้น สิบนาฬิกาห้าสิบแปดนาที ขับรถ ไปหาในใหม่ซึ่งเป็นญาติกัน
แล้วก็เป็นช่างที่อู่ซ่อมรถในตัวเมืองกระบี่
แต่ตอนนั้นช่างใหม่ไม่อยู่
เสียสุชาติก็ขับรถออกไปเพียงคนเดียว
มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับนี่ฮะ
ที่เดินโทรศัพท์วนไปวนมาอยู่นานชั่วโมงนึงเนี่ย

เนี่ยนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาเสียสุชาติโทรศัพท์ไปหาภรรยา ชื่อนางน้ำค้างสิงห์พิลาอายุสี่สิบสอง
บอกให้เอากุญแจรถ ให้เพื่อน ช่วงบ่ายโทรศัพท์ไปหานางวรุณีจันทร์ส่องแสง
อายุสามสิบหกที่เป็นหลานสาว บอกว่าเดี๋ยวจะไปทวงหนี้จากบังฟิศสามแสนบาท
จนสิบหกนาฬิกา ได้โทรทางไลน์ไปหาหลานสาวอีกครั้ง แต่หลานไม่ได้รับ
พอโทรกลับไปเสียสุชาติไม่ได้รับสาย จนเวลา สิบแปดนาฬิกานางน้ำค้างภรรยาของเสียสุชาติเนี่ย
โทรศัพท์ไปหาเสียสุชาติเพื่อจะบอกให้รีบกลับบ้านนะให้กลับมากินข้าวที่บ้าน
แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ก็เหมือนที่หลานโทรไปก็ไม่รับสาย
นี่คือช่วงวันที่ สามพฤษภาคมนะฮะ จนกระทั่งนู่นเลยครับ
แปดพฤษภาคมครับทุกผู้ชมครับหลังจากหากันอยู่นานไปแจ้งคงแจ้งความยังไงก็หาไม่เจอ
แปดพฤษภาคมที่ผ่านมามีผู้ที่ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อ เฟซบุ๊ก ตามนี้เลยนะฮะ
เสือหยบคนลาวส่งข้อความทักมาหาลูกสาวของเสียสุชาติ
บอกว่าเสียสุชาติเนี่ยเข้าไปทวงเงินที่บ้านของนายสุริยาหรือว่าบังฟิศ
แล้วถูกขังไว้สองคืนก่อนจะถูกยิงตายแล้วเอาศพไปฝัง
ส่วนรถเก๋งก็ถูกเผาแล้วนำไปขุดหลุมฝังเหมือนกัน
แต่พอสอบถามว่าคนแจ้งเป็นใครอะไรยังไงเขาก็ไม่ยอมบอก
แล้วเพิ่งสร้างเฟซบุ๊กขึ้นมาตอน สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที
ของวันที่แปดพฤษภาคมที่ผ่านมาวันที่ ทักแชทส่งข้อมูลมาแจ้งลูกสาวของเสี่ยสุชาตินั่นแหละ
นั่นแสดงว่าเขาสร้างมาปุ๊บแล้วก็แจ้งฮะ ค่ะ ก็คงเป็นใครสักคนหนึ่งที่เขาไม่อยากเปิดเผยตัวตนอะ นี่นะฮะ
คุณผู้ชมคะโอ้โหเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมาก
ว่าทำไมถึงโอ้โหก่อเหตุกันได้โหดเขี้ยมขนาดนี้ภรรยาของผู้เสียชีวิตเขายังทำใจไม่ได้จริงคุณผู้ชม
ที่คุยวันนั้นเขาบอกเปิดเผยตัวตนไม่ได้จริงพี่เปิดเผยไม่ได้จริง
นี่ค่ะนี่คือข้อความนะ แต่ทีนี้ค่ะภรรยาค่ะ ภรรยาบอกว่าคือตอนแรกที่เจ้าหน้าที่ให้ไปดูศพของสามีนะคะครับ
ที่อยู่ในหลุมเนี่ยนะคะเธอก็ร้องไห้ซุดลงไปแล้วก็ดมยาดมแทบเป็นลม
คือคือภรรยาเนี่ยบอกว่าไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือสามีเธอไม่สามารถยืนยันศพได้ด้วยซ้ำเพราะว่าเธอเสียใจหนักมากนะคะ
ทีมข่าวก็ขออนุญาตคุยด้วยนะคะภรรยาของผู้เสียชีวิตคือคุณน้ำค้างนะคะ
เธอก็บอกว่าเธอยังมีความหวังเธอยังเชื่อว่าสามีเธอยังไม่ตายสามีเธอยังมีชีวิตเธอก็เลยไม่อยากจะไปยืนยันศพ
ไม่อยากจะยอมรับว่านี่คือศพสามีของเธอ
คือเธอบอกว่าเธอเชื่อว่าคนร้ายจับสามีของเธอไว้ขังเอาไว้ยังไม่ตาย
แต่เอารถเก๋งเนี่ยมาเผาแล้วก็ฝังดินจะได้ไม่ต้องตามหาตามหาไม่เจอ
เธอบอกว่าเธอเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยนะน่าจะเป็นบังฟิศเพราะสามีไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ก็มีช่วงนี้แหละที่สามีเครียดเนื่องจากว่าไปกู้เงินมา
แต่บังฟิศผิดนัดไม่ยอมคืนเงิน
สามีไปทวงที่บ้านก็เลยทะเลาะกัน
คาดว่าเหตุการณ์นี้ทำให้บังฟิศไม่พอใจ
ลวงสามีเธอเพื่อที่จะเอาเงิน

มันเกินไปไหมสามีเธอเป็นคนที่มีบุญคุณนะ
อุตส่าห์ไปกู้เงินมาให้บังฟิศยืมเนี่ยนะ
ถ้าเกิดแบบบังฟิศก่อเหตุโหดเยี่ยมขนาดเนี้ย

มันต้องแบบถึงขั้นตายตกไปตามกันอะ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเป็นรถตัวเองค่ะไม่คิด

ไม่น่าทำแกไม่น่าใช่แก

เอาแกไปไว้ที่ไหนเอาแกมาคืนตา

ไม่ใช่แกหรอกพี่ว่าไม่ใช่แกนะ
เขาก็ว่าแกก็ยังอยู่อะก็ยังอยู่
ตัวที่ไหนก็ว่าแกยังอยู่

ว่าจะเข้ามาเอาเงินกับบังฟิศบังฟิศยืมนานแล้ว
ว่าบางพี่ยืมเงินแกนานแล้ว
ตอนแกกู้เงินได้ใหม่อะค่ะ
แกก็ให้บังฟิศยืมก่อนแล้วแกก็พาบังฟิศไปกู้
พอพี่กู้ได้แล้วก็ไม่คืนแก

เสร็จแล้วคราวนี้เอาไว้ไม่ได้เขาก็ปิดหมด

ทวงเงินกับประวิทย์เผื่อมีให้
นั่นแหละค่ะแล้วก็หายไปเลย

มันขนาดนี้มันทำแกได้ไงอะ เพราะฉะนั้นเจอศพเสียสุชาติแล้ว ค่ะ

ก็ต้องตามหาคนที่ก่อเหตุแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสพอ่าวนางวันนี้ลงพื้นที่
หาหลักฐานเพิ่มเติมไปที่บ้านของบังฟิศนะครับ

ก็เจอพ่อของบังฟิศบังฟิศตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เชิญพ่อของบังฟิศเนี่ยไปไปสอบปากคำ
เพื่อจะหาปมเชื่อมโยงการก่อเหตุต่างนะครับ
ถูกบังฟิศจับไป จับไปทั้งสองวัน
ก่อนจะยิงแล้วก็เอาศพไปฝังนะฮะ
พ่อของบังฟิศให้ข้อมูลบอกว่าเมื่อ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา
เสียสุชาติเนี่ยมาทวงเงินที่บ้านจริง
ปฏิเสธกันไปนะครับบอกลูกไม่อยู่หรอก
มาทงมาทวงก็ไม่ได้เจออะไรกันนะครับ
ซึ่งขณะนี้นะครับทุกผู้ชมครับ

ช่วงค่ำเนี่ยที่ตำรวจไปนำพ่อของบังฟิศ
มาสอบปากคำตั้งแต่ช่วงบ่ายเนี่ยก็ยังสอบปากคำอยู่นะฮะ
แล้วก็ได้ลากรถยนต์ของเสียสุชาติ

เก็บไว้เป็นหลักฐานที่สพอ่าวนาง
เพื่อตรวจสอบแล้วก็หาหลักฐานต่างเพิ่มเติมด้วย
ค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติม
ไปคุยกับเพื่อนของเสียสุชาติผู้เสียชีวิต
คือเพื่อนก็ไปให้ข้อมูลกับตำรวจ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามเพื่อนคนนี้นะคะ
เพื่อนคนนี้บอกว่าตัวเสียสุชาตินะคะรู้จักกับบังฟิศในคุกนะคะ
พอพ้นโทษออกมาก็ยังช่วยเหลือกันมาโดยตลอด
ที่ผ่านมาก็ไม่มีปัญหาอะไรกัน

ว่าบังฟิศยืมเงิน
ก่อนหน้านี้ก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท

ก็เลยขู่ว่าเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจจับนะ
เพราะรู้ว่าเหมือนกับเป็นเครือขายยาเสพติดนะ
เหมือนขู่จะได้เอาเงินคืนอย่างนี้ค่ะ
อันนี้ผมไม่ได้ทราบว่าเขาทะเลาะกันมาหรือเปล่า
นะ จะมี ถ้าจะมีก็คือเรื่องนี้
สุชาติก็บอกเลยนี่สุชาติบอกผมตรงๆเลย
ว่าตอนนี้เรื่องเงินแสน หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเนี่ย
เขาติดตามถามทัวร์บังฟิศมาเป็นเดือนแล้ว
จนว่ามีการข่มขู่มีการทะเลาะกัน
ไปบ้านไปทวงกันอะไร

สุชาติจะแจ้งให้ตำรวจจับ

บังฟิศนี่ไปเอายงเอายาค้ายามา
แต่ของตังค์ที่กู้ไป
สุชาติกู้ไปเนี่ยด้วยน้ำเหงื่อน้ำพักน้ำแรง
แต่หน้าเนี่ยผัดผ่อนเรื่อยมาอะไรแบบนี้

โทรไม่ติดบ้างโอนสายบ้างปิดเครื่องบ้าง
สุชาติก็เลยตามไปที่บ้านทีเนี้ย
คุณผู้ชมคะแล้วถามว่าแล้วบังฟิศคือใคร

ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าบังฟิศเนี่ยเป็นเหมือนกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
ชาวบ้านบอกว่าบังฟิศเนี่ยค้าอาวุธสงคราม
ค้ายาเสพติดวันดีคืนดีเดินถือปืนกลางไปมาตามท้องถนน
ชาวบ้านเขาเห็นกันจนโอ้โหเขาหวัดกลัวกันไปหมด
อันนี้ชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรามาแบบนี้นะคะ

ตำรวจสพอ่าวนางบอกว่าคือตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งสอบพยาน

ว่าจะออกหมายจับผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องอย่างน้อยสามคนนะคะ

ท่านผู้ชมอาจจะเอ๊ะไปคาดตาปิดบังใบหน้าอะไรทำไม
เพราะบังฟิศยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่

เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอย่างเป็นทางการนะครับ
แต่มีรายงานว่าเดี๋ยวคืนนี้น่าจะมีการออกหมายจับ
ผู้ต้องหาทั้งหมดอย่างน้อยก็น่าจะสามคนนะครับ
คดีนี้ผู้ต้องสงสัยก็คือนายสุริยาหรือว่าบังฟิศ

เป็นชาวบ้านหนองแบกในพื้นที่ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
เป็นลูกหนี้ของเสียสุชาติผู้ตายนั่นแหละ
ที่ไปทวงเงินสามแสนบาทสามพฤษภาคมที่ผ่านมา
แล้วก็หายไปเลยจนพบศพวันนี้
ในอดีตบังฟิศถูกจับหลายคดีครับ
ปล้นฆ่าพยายามฆ่าคดียาเสพติด
ปัจจุบันก็เป็นเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดกะบี่ด้วย
ครอบครัวของเสียสุชาติเคยให้ข้อมูลกับเรานะครับ
ว่าสาเหตุเนี่ยมันน่าจะเกิดจากสองประเด็น
เพราะวันที่หายไปวันแรกเนี่ยเราก็ไปตามข่าวเรื่องนี้อยู่นะครับ
ประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องเงินที่บังฟิศยืมไปแล้วรับปากว่าจะคืนให้หลายครั้ง

รวมถึงเรื่องที่นายสุชาติเป็นแกนนำชาวบ้านไปเรียกร้องเรื่องที่ดินทำกิน
ซึ่งมันอาจไปขัดผลประโยชน์กับในทุนในหลายพื้นที่
ตอนนี้ตำรวจสันนิษฐานว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจผิดกฎหมาย

แต่ต้องสืบสวนหาปมสังหารที่แท้จริงก่อน
ก่อนอื่นคือต้องไปตามตัวบังฟิศมาสอบปากคำก่อนนะ
ว่าตกลงเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้นตำรวจบอกนะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าบังฟิศดูอยู่
แล้วคุณไม่เกี่ยวข้อง คุณไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย ค่ะ
ก็รีบไปพบตำรวจที่กระบี่ ใช่ไหมฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนให้ข้อมูลแล้วบอกว่าเนี่ย ใช่ค่ะถูก ต้องค่ะนะคะ
เขาไปเจอคุณแล้วคุณก็ไปยิงเขาแล้วเอาไปฝังตรงนั้นตรงนี้
พอเขาไปขุดเขาไปเจอรถไปเจอศพจริงจริง ครับ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะคะ
เดี๋ยวรอการออกหมายจับค่ะ ครับ